ว่าถ้าใครอยากจะไปเที่ยวเนี่ยนะคะ

ต้องฝึกโพสต์ท่ายังไงให้เป๊ะนะคะ

พร็อพที่มีเนี่ยต้องให้มันดูปัง

มันก็จะดูอลังการสวยงามเป็นภาพประทับใจ

เป๊ะปังอลังการขนาดไหน
นี่เป็นยังไง

ค่ะเสียงผู้ดังปั้ง

คือผู้อะผู้ไฟใช่ไหม
ทั้งดังโป้งปั้งทั้งไฟสะเก็ด

เป็นนางแบบโอ้โหแบบนี้จะ

ใครบอกไม่ปังนี่เถียงใจขาดเลยนะ
เพราะมันคือผู้ไงแต่ต้องบอกว่าบางทีก็ต้องระวังอันตรายเหมือนกัน
ค่ะบางทีมันก็อาจจะแบบพุ่งผิดทางหรือว่าบางทีมันเผลอน่ะ
เป็นอุบัติเหตุก็อาจจะทำให้เราบาดเจ็บเป็นไปได้เหมือนกัน
ยังไงสนุกได้ระวังด้วยนะคะแต่ดิฉันเชื่อเลยว่าภาพที่ได้เนี่ย
ก็คงต้องคัดหน่อยนะต้องคัดหน่อยขายร้อยได้หนึ่งอะไรประมาณนี้
ถ้าอยากจะให้มันปังแล้วก็ วิ่งแล้วก็จุดด้วยประทัดไปเลย
เป็นประทัดเลยมันจะได้ปัง ปังปังปังปังปัง มันจะได้ปังให้เต็ม
ปัง ปังจริง ไม่เถียงอ้าว ประมาณนั้น